ส่วนทางด้านของกรมศิลปากรก็เร่งเดินหน้าปรับระดับพื้นดิน

เพื่อที่จะรองรับงานด้านภูมิสถาปัตยกรรม
โดยคาดการณ์ว่าช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ
จะสามารถนำวัสดุเข้ามาปูพื้น
แล้วก็บดอัดดินให้แข็งแรงสวยงามได้
นายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยนะคะว่า
ตอนนี้ความคืบหน้าของการจัดสร้างพระเมรุมาตรและอาคารประกอบ

โดยคาดว่าภายในเดือนพฤษภาคม
โครงสร้างของอาคารต่างน่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์
ส่วนงานด้านภูมิสถาปัตยกรรมนั้นได้รับรายงานว่า
ขณะนี้ทีมงานได้เริ่มเข้ามาดำเนินการปรับพื้นที่
ภายในบริเวณลานพระราชพิธีแล้ว
ส่วนทางด้านของนายพรธรรมธรรมวิมลภูมิสถาปนิก

ว่าสำหรับการปรับระดับพื้นดินบริเวณโดยรอบพื้นที่ลานพระราชพิธีเนี่ย
ทยอยดำเนินการไล่ตามงานทีละส่วน
เนื่องจากยังไม่สามารถปรับระดับพื้นดินได้ทั้งหมดพร้อมกัน
เพราะว่าบางพื้นที่ยังมีการก่อสร้างอาคารไม่แล้วเสร็จ
จึงไม่สามารถเคลื่อนย้ายกองวัสดุหรืออุปกรณ์ก่อสร้างขนาดใหญ่ออกจากพื้นที่ได้
โดยเบื้องต้นก็คาดว่าการปรับระดับพื้นดินจะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
และในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมจะสามารถนำวัสดุเข้ามาปูพื้น
และบดอัดดินให้แข็งแรงสวยงามได้ค่ะ